ช่วงนี้กลับมาติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยกับประเด็นทางการเมืองติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมือง
เนื่องจากว่าพ่อใหญ่จิ๋วหรือว่าพลเอกชาวลิตยงใจยุทธออกมาเตือนทหารรุ่นน้องให้รีบคืนอำนาจให้กับประชาชน
เพื่อไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับ
จะเป็นอย่างไรติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจาย
ครับ ครับขอบคุณครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ

ครับก่อนจะถึงเรื่องของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
ที่ได้ตกลงกันไว้ก็คือว่าพยายามจะมองภาพใหญ่ของข่าวสำคัญ
ที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อจะได้ดูว่า
ในสัปดาห์หน้าเราควรจะตามข่าวยังไงต่อ

เรื่องของการเมือง ก่อนที่บิ๊กจิ๋วจะออกมาพูดแน่นอนแล้วครับ
ได้เห็นภาพชัดขึ้นมามากในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า
รัฐมนูลฉบับนี้จะถูกปรับเปลี่ยนอย่างมีนัยยะสำคัญแน่
อาจจะเขียนไว้ในบทเฉพาะการนั่นคือ อำนาจและที่มาของสว.
ที่มาของสวคงจะต้องปรับเปลี่ยนเป็นมาจากการ สรรหาหรือแต่งตั้ง
โดยผู้มีอำนาจชุดปัจจุบันนี่แหละครับ
เมื่อสวมีอำนาจ เหมือนกับมาจาก ผู้มีอำนาจชุดปัจจุบัน
แล้วให้สวมีอำนาจบางเรื่องเหมือนกับสส
คือโหวตเลือกนายกได้ โหวตอภิปราย ไว้ใจหรือไม่ไว้วางใจ
รัฐบาลและคณะรัฐมนตรีได้ นัยยะนี้แปลว่าอะไร
แปลว่า รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ฝ่ายการเมืองคงยากล่ะครับ
ที่จะได้เสียงข้างมาก มาตั้งรัฐบาลกันได้
เสียงข้างมากของสสนั่น ห้าร้อยคนต้องได้สองร้อยห้าสิบขึ้นนะครับ
แต่ถ้าโหวตนายกรัฐมนตรีมาจากรัฐสภาก็ต้องเอาห้าร้อยไปบวกสองร้อย
จากสส สองร้อยจากสว ต้องได้เสียงเกิน
พักไหนจะได้ขนาดนั้นล่ะครับ
ก็ในที่สุดแน่นอนว่าถ้าเป็นอย่างนี้
การโหวตเลือกนายกและตั้งรัฐบาลก็จะต้องอยู่ภายใต้ร่มของผู้มีอำนาจในปัจจุบัน
นี่เป็นเกมที่ วิเคราะห์อย่างอื่นไม่ได้เลยครับ
ต้องมาแนวนี้แน่นอน
ฉะนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็พอจะเห็นว่ารูปร่างหน้าตา ของรัฐบาลหลังการเลือกตั้งจะเป็นยังไง
แล้วเราจะเห็นรัฐมนูลฉบับใหม่ อย่างที่ว่านี่แหละครับ
รัฐมนูลถ้าเป็นอย่างนี้สวเข้ามามีบทบาทหน้าที่อย่างนี้
สมัยก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เลือกตั้งกันปี สองพัน
บางคนเรียกกันว่ารัฐธรรมนูญฉบับหมาเมินนี่พันเอกประจักษ์สว่างจิตเป็นคนพูด
บางคนเรียกว่ารัฐมนูล ครึ่งใบ
ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นจำได้ว่าอดีตประธานรัฐสภาอดีตประธานสภาชื่ออุทัยพิมพ์ใจชนประกาศ ไม่ลงเลือกตั้ง
บอกรัฐมนูลแบบนี้ ลงไม่ไหว
อาจารย์วิษณุถึงเอามาอ้างไงครับว่า คุณมีชัยประกาศไม่ลงเลือกตั้ง
แต่มีคนคนหนึ่งที่ประกาศว่าผมพร้อมจะลงเลือกตั้ง
น้ำครึ่งแก้วก็ยังได้ดีกว่า ยังดีกว่าไม่ได้มีไม่มีน้ำไม่ต้องน้ำเต็มแก้ว
นี่ คุณวิษณุเอามาอ้างคำพูดใครรู้ไหมครับคำพูดคุณสมัครสุนทรเวชไงครับ
คุณสมัครสุนทรเวชตอนนั้นมีปัญหาแยกตัวมาจากประชาธิปัตย์มาตั้งพรรคใหม่ชื่อพรรคประชากรไทย
แล้วลงรับสมัครเลือกตั้ง คุณสมัครตั้งพรรคประชากรไทยลงสมัครเลือกตั้งในกรุงเทพกวาดมาเกือบเกลี้ยงเลยครับ
เป็นประวัติการเลยกวาดมาเกือบเกลี้ยงไปล้มแชมป์เก่าประชาธิปัตย์ ประชาธิปัตย์ตอนนั้นได้มาคนเดียวล่ะครับ
พันเอกพิเศษถนัดคอมัน นอกนั้นนอกนั้นพรรคประชากรไทยกวาดมาเกือบเกลี้ยง
นั่นเป็นประวัติศาสตร์ที่จะรึกไว้ในในสภาของไทย
อาจารย์มีชัยบอกนักข่าวเมื่อวานว่า
จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนรัฐมนูลแบบนี้ในช่วงการเปลี่ยนผ่าน
เพราะว่าในช่วงการเปลี่ยนผ่านนั้น
ผู้มีอำนาจในปัจจุบันต้องทำตามรัฐมนูลไว้ส่วนหนึ่ง
ทำตามกฎหมายเรื่องการปฏิรูปไว้ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งต้องรอ
รัฐบาล ที่มาจากการหลังเลือกตั้ง ฉะนั้น รัฐบาลที่มาหลังเลือกตั้ง
ก็ต้องมาสารต่อ ผู้มีอำนาจในปัจจุบัน ก็แปลว่าจะต้องมีความเป็นเนื้อเดียวกันพอสมควร
ไม่งั้นแล้วเนี่ย สารต่อการปฏิรูปไม่ถึงฝั่งแล้วจะเสียของ
นี่เป็นคำอธิบายของคุณมีชัยครับ ฉะนั้นเนี่ย ไม่เป็นสองขยักหรอกครับ
แต่เอาไปใส่ไว้ในบทเฉพาะการ นี่คือภาพที่มันเห็นชัดมาก
ในรอบสัปดาห์นี้ ใครจะว่าอะไรยังไงก็ว่ากันไปเถอะครับ
ที่แถลงข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เขาอยากอยู่ยาว
ถึงรู้ว่าทำไมรัฐมนูลของอาจารย์บวรศักดิ์เอง
ถูกโหวตไม่ให้ผ่าน ใครจะว่ายังไงกับเรื่องนี้
อาจจะมีหลายคนแสดงความคิดเห็นแต่คนที่โผล่ออกมาเมื่อวานนี้
ที่เกริ่นนำไว้ตั้งแต่ต้นนั่นแหละครับ
อดีตนายกรัฐมนตรี พลเอกชวลิตยงใจยุทธ
ไม่ได้เดินสวนทางกับนักข่าวแล้วนักข่าวไปดักถามนะครับ
จงใจที่จะเปิดประเด็นให้สัมภาษณ์
เชิญนักข่าวเลยไปที่บ้านซอยปิ่นประพาคม
มาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นั่งแถลงข่าว
มีคนบอกบิ๊กจิ๋วใจร้อนอะไรกันนักหนา
ตอนแรกนี่ให้คนสนิทเรียกนักข่าวมาบอก

คนที่อยู่ใกล้ตัวบอกท่านเจ็ดโมงเช้านี้
นักข่าวเขายังไม่ตื่นกัน เขาเขาเพิ่งนอนกันเจ็ดโมงเช้าเนี่ย

และวิธีการของพลเอกชาวลิตคราวนี้ก็มาแปลก
เพื่อที่จะให้นักข่าวเอาไปลง
อย่างชนิดที่ว่าไม่ผิดเพี้ยน
จับประเด็นถูกมั่งไม่ถูกมั่งเดี๋ยวมีปัญหา
เดี๋ยวจะหาว่าบิ๊กจิ๋วพูดไม่รู้เรื่องอีก
คราวนี้ทำเป็นลายลักษณอักษรเลยครับ
เป็นจดหมายเปิดผนึกหนังสือพิมพ์ลงข่าวกันให้ความสำคัญมากนี่หัวข่าวไทย
ครับบิ๊กจิ๋วสะกิดคสชคายอำนาจบี้ให้จัดเลือกตั้ง บี้ให้จัดเลือกตั้งห้าเก้า
หัวรองบอกว่าจวกไม่ใช่หน้าที่ทหารอยู่ต่อห้าปี
ซัดรัฐมนูลถอยหลังเข้าคลอง

ห่วงไทยฆ่ากันเองอีก
ฉะนั้นถ้าสังเกตลีลาการออกโรงของบิ๊กจิ๋วคราวนี้
สอดคล้องรองรับอะไรกันหรือไม่
กับที่คุณทักษิณพูดเมื่อ สามสี่ วันก่อน

แต่ว่าก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าแหมอยู่ดี
จิ๋วออกโรง แล้วออกโรงแรงครับ
เตือนด้วยบอกว่า
ตอนที่ปฏิวัติยึดอำนาจใหม่เนี่ย
มากับดอกไม้แปลว่าคนชื่นชม
ถ้าอยู่นานไประวังจะไปพร้อมก้อนอิด
นี่ พี่เขาเตือนน้องพลเอกชวลิต
เตือนไปถึงนายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีจะว่ายังไงล่ะครับ
วันนี้นายกโน่นไปอยู่ลบบุรี

ตอนข่าวต้นชั่วโมงข่าวบ่าย

อย่างน้อยข่าวค่ำวันนี้จะได้รู้ว่า
นายกรัฐมนตรีจะตอบคำถามบิ๊กจิ๋วว่ายังไง
เพราะนี่เป็นประเด็นร้อนแรงที่
พลเอกชวลิตออกมาบอกว่า

เดี๋ยวจะเกิดความขัดแย้งคนไทยจะฆ่ากันอีก

มาพร้อมดอกไม้จะไปก้อนอิด
ฉะนั้น วาถะวันนี้

ถ้าคอสชอยู่ต่อ
อาจจะเหมือนอดีตรัฐบาลที่ผ่านมา

พอออกไปก็ได้รับก้อนอิด
เรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อไปครับ
แล้วก็มีแถมพ่วงท้ายนิดเดียว
เมื่อวานนี้วิพากษ์วิจารณ์เรื่อง การปล่อยให้สถานเสริมความสวยความงาม
สถานเรียกว่าไปตบแต่งผ่าตัดทำโน่นทำนี่ เยอะแยะไปหมด
แล้วก็ไม่มีใครทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เมื่อวานนี้ปรากฏว่า มีข่าวมาจากสคบมีข่าวมาจากแพทยสภา
เขาจับมือกันครับ จะร่วมเอาจริงเอาจังกับสถานเสริมความงามหลอกลวง
อะไรต่ออะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เขาจะเอาจริงให้มากขึ้น
ก็ต้องตามดูหน่อยว่าจะเอาจริงได้มากน้อยแค่ไหนฮะคุณก๊อฟคุณดาวครับ
คงต้องจับตาดูว่าสิ่งที่พลเอกชวลิตพูดนั้นจะสร้างแรงกระเพื่อมทางการเมืองได้มากน้อยแค่ไหน

ครับสัปดาห์หน้าเรื่องนี้ต้องเป็นข่าวใหญ่ตามต่อครับ

ตามการวิเคราะห์ได้ทุกวันแบบนี้กับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับชัดข่าวเที่ยงนะครับ